ข่าวนี้จะได้มีรอยยิ้มให้อมยิ้มกันได้บ้างค่ะพูดถึงตำรวจคุณผู้ชม ครับ
แต่ตอนนี้พอพูดถึงตำรวจหลายคนขมวดคิ้วอย่าเพิ่งขมวดคิ้ว
จะให้ดูตำรวจนายนี้ค่ะตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจตู้แดง
แล้วตอนนั้นน่ะฝนจะตกเห็นว่าบ้านของชาวบ้านเนี่ย
เขามีตากผ้าอยู่ข้างนอกด้วยเอาไปดูตำรวจนายนี้ทำยังไงค่ะ
เป็นคนที่เคยแอบรัก เป็นคนที่เคยแอบหวัง
เป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวัน
นี่ โอ้โหเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วน่ารักจริงนะคุณตำรวจนายนี้
นี่ดูสิเลื่อนราวตากผ้าไปให้ไม่โดนฝน
แล้วหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมาจริงนะ
เอาจริงคลิปนี้ดิฉันเห็นมาวันสองวันแล้วแต่ก็จะนำเสนอข่าวดีไหม
ทีนี้เราต้องตามไปเจอคุณตำรวจตามไปคุยกับคุณตำรวจ
เราเลยนำเสนอข่าววันนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตามไปเจอผู้หญิงคนนี้นะ
ที่อยู่ในคลิปเหตุการณ์ด้วยนะครับเพราะตำรวจมาถามไง
ว่านี่เสื้อผ้าใครเนี่ยแล้วพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบไปอ๋อของบ้านนั้นแหละ
แต่เขาตากอยู่คุณตำรวจคงเห็นว่าไม่มีคนอยู่ฝนจะตกแล้ว
เก็บให้เลย เปิดประตูเข็นไปเลยเข็น เข้าไปหลบในร่มหน่อยนะ ใช่
ใช่ค่ะคือประตูรั้วมันไม่ได้ล็อกไม่ได้ใส่กุญแจไว้นะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีตำรวจถือวิสาสะแล้วไปเปิดนะประตูมันแง้มอยู่
คุณตำรวจก็กลัวไงเดี๋ยวผ้าเปียกแล้วก็จัดการให้แล้วปิดประตูให้เรียบร้อยด้วย
คนในโลกโซเชียลบอกโอ้เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ตำรวจก็ทำให้ประชาชนนะ
มันก็ชื่นใจนะ ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
คุณโชติกาอินนวลบอกว่าอยู่บ้านตรงข้ามนี่แหละนะ
ได้ยินเสียงตอนนั้นน่ะหมาหมาที่เลี้ยงไว้สองตัวน่ะเห่า
ก็ยังไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยแล้วเห็นเหตุการณ์นี้ประทับใจค่ะ

คนก็มาคอมเมนต์ชมตำรวจเยอะนะ
ว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนจริง
ดูแลทุกสุขทำให้ประชาชนแบบนี้
คือเขาบอกว่าตัวเธอน่ะไม่ได้อยู่ที่บ้าน
แล้วมารู้มารู้เรื่องจากเพื่อนบ้านแล้วก็ได้เห็นคลิปแล้วเนี่ยนะ

ดีใจคุณตำรวจชื่นชมคุณตำรวจด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เก็บผ้าให้เห็นไหมมันมีเสื้อขาวอยู่ที่ราวด้วย
ฝนตกเดี๋ยวเสื้อเลอะก็ต้องตากกันใหม่ซักกันใหม่ตากกันใหม่
ทีนี้ตำรวจคนนี้เราก็ไปเจอตัวมา
ชื่อว่าสิบตำรวจโทวราวุฒิฤทธิ์มนตรีนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามที่สพบางบัวทองค่ะ

ใช่แล้วก็ไปคุยกับคุณตำรวจนะ
ซึ่งคุณตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา
ตอนนั้นสี่โมงเย็นแล้วผมก็ออกตรวจพื้นที่
ก็ไปตรวจตู้แดงเป็นโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำรวจ
หมู่บ้านพุทธชาตินั่นแหละทีเนี้ยผมอะปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเลย
พอไปถึงที่บ้านหลังนี้ ก็เห็นว่าอุ้ยเสื้อผ้าเนี่ยตากอยู่เต็มราวนอกรั้ว
แล้วฝนก็จะตกแล้วตั้งเขามาใกล้แล้วใกล้จะตกแล้ว
ถามเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามว่าเอาเสื้อของใคร

เพราะว่าจริงคือเขาตากออกมาข้างนอกบ้านนั้นนะคะ
ทีนี้ก็เลยตะโกนเรียกคนในบ้านนะว่ามีใครอยู่ไหมครับ
ฝนจะตกแล้วนี่ไม่มีคนตอบ
สังเกตเห็นว่าอ้าวประตูไม่ได้ล็อกเลยเลื่อนให้ซะเลยนะคะ
ไม่รู้จักกันส่วนตัว ไม่รู้จักอะไรเลย แต่ว่าเคยรู้จักกัน
แต่ว่าเคยเคยเห็นหน้ากันก็คือเขาก็อยู่
คือผมจะไปนั่งฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นคล้ายสาระเอสเอลอะพี่

ก็เห็นพี่เขา จะเห็นเห็นประจำใช่ไหม ครับ นี่
ไม่รู้จักเจ้าของบ้านนะแต่เห็นหน้ากันบ่อย
เพราะผมก็ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจมาตรวจตู้แดงบ่อย

แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาด้วยคุณ
คือผู้บังคับบัญชาเลยบอกเลยว่าเราเป็นตำรวจ
แต่พอเราเห็นอะไรที่พอจะช่วยเหลือชาวบ้านได้เนี่ยเราต้องทำ
นี่ไงคุณตำรวจเขาเห็นว่าอันนี้เรื่องง่าย
แต่ผมช่วยเหลือคนได้ผมก็ทำ
แล้วพอมีคนเอาคลิปไปลงในสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะ
ทางคุณตำรวจเขาก็ตามไปดูคอมเมนต์เหมือนกันนะ
นั่งอ่านคอมเมนต์ไปแล้วก็ยิ้มไปเนี่ย
เป็นกำลังใจให้ในการทำงานนะคอมเมนต์เหล่านี้นะคะครับ

เรื่องที่ยิ้มออกยิ้มได้นะการทำหน้าที่ของตำรวจนะ